ต่างนานาล่าสุดมีคลิปออกมาอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวตึง
อ่างทองเวลาจะโบกรถทีนึงแม่มันก็ต้องไม่เหมือนใครแต่ไม่เหมือนใคร

อัน อันนี้จะตึงไปนะชาวบ้านจะเดือดร้อนนะอันนะ
ตึงแทบขาดเลยพี่เบิร์ตเคยเห็นใครโบกรถแบบนี้ไหมคะ

นี่ใช้คำว่าทะลาเข้าไปหาหน้ารถเลยนะคะ
ถึงขั้นเบรกเอี๊ยดแล้วเขาเบิ้ลเครื่องใส่เลยบอกเฮ้ยทำอย่างนี้มันอันตราย
นี่ชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้นะคะในอันคนนี้หรือที่หลายคนรู้จักว่าเป็นตัวตึงอ่างทองอะ
ดักอยู่ที่ถนนสายอ่างทองสิงห์บุรีค่ะ
คนถ่ายคลิปคือนายสินชัยเขาบอกว่าอันเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้วัดโบสถ์
อันทำแบบนี้ทุกวันนะคือปกติแล้วคลิปของตัวตึงอ่างทองคนนี้ที่เราเห็น
คือเขาจะอยู่ที่ตลาดนั่นขึ้นรถยังตึงเลยจ้ะ
จะเห็นว่าเป็นคลิปอยู่ที่ตลาดใช่ไหมคะ
แต่การโบกรถไปตลาดของเขาคือทำแบบนี้ค่ะ
บางครั้งยืนกลางถนนบางทีก็วิ่งถลาเข้าไปอย่างที่เห็นนั่นเลยนะคะ

ก็เลยเดินเข้าไปถามเมื่อวานทำอะไรไปรู้ตัวหรือเปล่าอัน

เป็นงงมากถามว่าลงไปทำไมอะ

เออคืออันนอกจากตึงแล้วดูอันดีดนะ
เออลักษณะจะดีดหลายคนก็บอกว่าอ่านต้องตรวจฉี่หรือเปล่าเนี่ย

แต่คนที่โบกรู้จักกันก็เลยไปโบก

ทีนี้คนก็เลยถามว่าเออตกลงแล้วอันนอกจากตึงแล้วดีดด้วยไหม
เขายอมรับนะว่าเขาเสพยา

ตำรวจก็เลยถามว่าแล้วอันไปเอายาที่ไหนมาเสพ

เขาบอกอ๋อเจอตกอยู่กลางถนนก็เลยเก็บมาเสพ
จริงเหรออ่าน อืม
ไม่ใช่คือว่าผมผมโบกรถอยู่ดีใช่ป่ะ

พอผมซ้อมเสร็จสตาร์ทรถดีผมก็หงายท้องเลยครับ
ในบ้านชื่อพีชชื่อพีชชนในบ้านเพื่อนกัน

แล้วสีเขียวจากพี่ยาสีเขียวชื่อพีท

คนจากบ้านนะหลานชายผมเองหลานชายผมพี่น้องกัน
อาทิตย์ที่แล้วเจอยาเกินเลยฮะประมาณหกเม็ดอะ
เดี๋ยวหน้าเซเว่นเนี่ยพี่หักครึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งไม่ติดกับขายังมีเป็นขายังมีเลย
หักทีละครึ่งหล่นเกลือนเลยเขาทำหล่นไว้อะพี่
พี่เบิร์ตครับเขาไม่กระพริบเลยนะตาแข็งมากนะตา
ถ้าเป็นเป็นเข็มวัดเสียงนี่มันจะเข้าพีคตลอดเลยนะ
มันจะดีดเข้าพีคตลอดเลย
แต่อย่างที่บอกว่าตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วงใช่ไหมคะ
ก็เลยนำส่งตรวจต่อที่โรงพยาบาลเพื่อความชัดเจน
แล้วก็ประสานพัฒนาสังคมรวมถึงครอบครัว
หาแนวทางการดูแลรักษานะคะ
ที่ต้องใช้คำว่ารักษาเพราะว่าแม่ของนายอันเนี่ยเขาก็บอกว่า
ลูกมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
คุณแม่ฝากขอโทษทุกคนแทนลูกชายด้วยนะคะ

อันคนนี้เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มชาวติ๊กต๊อกเกอร์นะคะ
เพราะว่าเขาก็จะมีการถ่ายคลิปร้องเพลงเต้นบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าไม่ได้เป็นแอคเคาน์ของเขาเองนะ
คือมีคนถ่ายเขาแล้วก็เอาไปลงค่ะ
แต่ด้วยความที่โอ้โหตึงทุกคลิป

แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีปลอดการรักษาแล้วไม่สบายจริง

เพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอันตรายกับชีวิตของเขาเองนะคะ